นักวิทยาศาสตร์ได้เปิดเผยผลการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับการปฏิสนธิวิธีใหม่
ที่อาจจะช่วยให้ชายรักชายสามารถมีบุตรได้
โดยไม่ต้องพึ่งผู้หญิงในขั้นตอนของการปฏิสนธิอีกต่อไป
เนื่องจากมีความเป็นไปได้นะครับว่าการตั้งคันในอนาคต
อาจจะสามารถใช้เซลล์ผิวหนังหรือเนื้อเยื่อส่วนอื่นๆของร่างกายมาผสมกับสเปิร์มแทนครับ
ผลการศึกษาดังกล่าวยังล้มล้างความเชื่อเดิมนะครับที่ระบุว่าการให้กำเนิดบุตร
จะต้องเกิดขึ้นจากการปฏิสนธิระหว่างไข่กับอสุจิเท่านั้นนะครับ
โดยในการทดลองครั้งใหม่กับหนู นักวิทยาศาสตร์พบว่าเป็นไปได้ที่หนูจะตั้งท้อง
โดยใช้เซลล์ชนิดอื่น และจากการศึกษายังพบว่ามีความเป็นไปได้
ที่จะผลิตลูกที่มีสุขภาพแข็งแรงแม้จะลัดขั้นตอนการผสมระหว่างไข่กับอสุจิ
อาจจะสามารถนำอสุจิไปผสมกับเซลล์ธรรมดา อย่างเซลล์ผิวหนังหรือว่าเนื้อเยื่ออื่นๆสำหรับการตั้งครรภ์โดยไม่ต้องใช้เทคนิคการโคลนนิ่งแต่อย่างใด นอกจากนี้ผลการศึกษาดังกล่าวยังอาจนำไปสู่ระบบ
ของมนุษย์ที่ตัดผู้หญิงออกจากส่วนหนึ่งของขั้นตอนการปฏิสนธิ
ขณะที่นักวิทยาศาสตร์ระบุว่าวิธีการดังกล่าวยังไม่ได้ผลเป็นที่แน่นอน
และออกจะดูเพ้อฝัน แต่ก็ยังไม่ตัดความเป็นไปได้ออกไป
จากการทดลองก็สามารถเพาะลูกหนูได้ สามสิบ ตัว
มีอัตราผลสำเร็จอยู่ที่ร้อยละยี่สิบสี่
ศักยภาพของการใช้เซลล์ผิวหนังแทนการใช้ไข่
ในการปฏิสนทิจะยังไม่ได้เป็นผลที่แน่นอน
แต่หากนักวิทยาศาสตร์สามารถเอาชนะอุปสรรคที่เหลืออยู่
พวกเขาก็อาจจะสามารถใช้ทฤษฎีนี้สร้างตัวอ่อนให้กับผู้หญิง
ที่ไม่สามารถมีไข่ได้อีกต่อไปจากโรคภัยหรือว่าอายุที่มากขึ้น
นอกจากนั้นยังจะเป็นการปูทางให้กับคู่รักชายชายรักชายนะครับ
สามารถที่จะมีบุตรได้ด้วยการใช้เซลล์แล้วก็สเปิร์มของตัวเอง
ในขณะเดียวกันวิธีการนี้ยังอาจช่วยอนุรักษ์สัตว์ใกล้สูญพันธุ์ได้อีกทางหนึ่งด้วยครับ